อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเป็นโมเมนต์จี๊ดใจจริง
ของภรรยาเพราะว่าสามีภรรยาคู่นี้เขาแยกทางกันอยู่
คือยังไม่ได้หย่าขาดนะแล้วก็มีลูกด้วยกัน
ทีนี้ฝ่ายภรรยากำลังจะพาลูกขับรถไปเที่ยว
แต่ภาพที่เห็นมันสะเทือนตาสะเทือนใจเพราะอะไรรู้ไหม
สามีเนี่ยขับรถออกมาจากโรงแรมม่านรูดกับผู้หญิงอื่นนะคุณ
แล้วคิดภาพดูสิทั้งภรรยาทั้งลูก

ในรถสีแดงเนี่ยมีสามีอยู่ กับผู้หญิงอื่นอะ ครับอืม

ใช่ค่ะที่สำคัญออกมาจากโรงแรมม่านรูดนะคะ
แล้วก็ลูกชายส่งเสียงร้องเรียกผู้เป็นพ่อ
ส่วนตัวภรรยาก็ถ่ายคลิปจากในรถ

เห็นผู้หญิงที่มากับสามีพยายามเหมือนกับจะหนีไง

ทีนี้ผู้หญิงเขาก็เหมือนกับจะหนีแต่ก็ไม่ได้หนี
กลับขึ้นไปนั่งข้างคนขับใหม่นะคะ
ซึ่งฝ่ายภรรยาเนี่ยโพสต์คลิปนี้แล้วก็ระบุข้อความ
บอกว่าวันนี้กำลังจะพาลูกไปเที่ยวกันแล้วมาเจอแบบนี้
สิ่งที่พ่อของลูกทำถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไง
คุณผู้ชมส่งข้อความมาหน่อย
ถ้าเจอแบบนี้จะเอายังไงดีนะคะ
เพราะว่าฝ่ายภรรยาก็โพสต์อธิบายเรื่องราวเพิ่มเติม

เพราะว่าตัวเธอมีหนี้สินเพิ่งแยกกันอยู่ได้ไม่นาน

มีโซ่ทองคล้องใจก็คือลูกมีลูกด้วยกันกำลังจะพาลูกไปเที่ยว
ษัทที่สงขลา แล้วมาเจอรถของสามีโดยบังเอิญ เธอบอกด้วยนะคะ ว่าเวลาที่ผ่านมาเนี่ยพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์มาตลอด แต่ตอนนี้ยิ่งมาเจอภาพแบบนี้มันสุดจะทนมันไม่ไหวแล้วอะค่ะ
หลังจากนั้นเธอก็ลบคลิปที่โพสต์ไปจากเฟซบุ๊ก
เพราะเธอบอกว่าสามีบอกให้ลบ
เธอก็ยอมลบในเฟซบุ๊กแล้วก็จะไม่ติดต่อไป
ให้เพจต่างที่เอาคลิปไปโพสต์ลบออก
อันนี้เธอบอกนะเพราะคือพอคลิปมันแชร์ไปเนี่ย

บอกว่าถ้าเกิดสามีต้องการที่จะให้ลบไปทุกเพจ
ที่เป็นเพจดังให้สามีไปติดต่อเองนะคะ